ครับ กับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ผมขออภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งควบตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อีกหนึ่งตำแหน่งแล้วตำแหน่งอีกหลายหลายตำแหน่ง

ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
ไร้องค์ความรู้ ไร้จิตสำนึก
ไร้ความรับผิดชอบ ผมนั่งฟัง
ท่านตอบสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ผมหดหูใจ ท่านบอกว่า ตายเป็นหมื่น ตายเป็นหมื่น
แต่ว่าเขาติดโควิดตาย ทำไมท่านพูดแบบนี้ล่ะครับ
ท่านไม่เกี่ยวหรอกครับ ท่านประยุทธ์จันโอชา
ท่านมาเกี่ยวกับความตายเป็นหมื่นคนเหรอครับ
ก็ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีไงครับ ท่านจะไม่รับผิดชอบความตาย
ของพี่น้องประชาชนเลยเหรอครับ ไร้คุณธรรม
ท่านตอบในที่ประชุมอันทรงเกียรติแห่งนี้มาสองวันแล้ว
ตั้งแต่ท่านเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ มาจนถึงวันนี้
ดีทุกอย่างครับ และบอกว่า
มันเป็นความรับผิดชอบของใครครับท่านไม่รับรู้เลยหรือว่า
ปัญหาทุกวันนี้ ถ้าท่านประยุทธ์ลาออกพรุ่งนี้นะฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ไร้ความสามารถครับ
ไร้ความสามารถจริงๆเจ็ดปีนี้พิสูจน์ได้แล้วว่า
ไร้ความสามารถจริงๆความสามารถของท่าน
ไม่พอที่จะ บริหารประเทศ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่พอครับ ขืนปล่อยให้อยู่ต่อไป
ไว้วางใจให้อยู่ต่อไปผมคิดว่า
ประเทศไทยคงจะยากลำบากมากกว่านี้
บริหารประเทศผิดพลาด บกพร่องเสียหายร้ายแรงทุกด้าน

ต้นเหตุทั้งหลายทั้งปวง มันก็เนื่องมาจากว่า
อยู่ดีเนี่ยครับ ไปยึดอำนาจมาจากนายกรัฐมนตรี

อำนาจเข้ามาในขณะที่เขากำลังบริหารประเทศ
ประเทศกำลังเดินได้ดี อ้างสถานการณ์ทั้งหลาย
วันนี้จากวันที่ยึดอำนาจมาแล้วมาถึงวันนี้เนี่ย

ขอเวลาอีกไม่นาน เราจะทำตามสัญญา
ชาวบ้านบอกว่าสัญญาพ่อมึงขอโทษนะครับ
ประเทศจีนมาลงทุนสร้างรถไฟที่ประเทศไทย
เห็นใจคนไทยมีข้าวปลูกข้าวตั้งหกสิบแปดล้านไร่
ซื้อข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตันละ ห้าร้อยยี่สิบ เหรียญ อเมริกา
หรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อตัน

เร็วนี้ ปรากฏว่า
วันนี้ ข้าว เกวียนละ สี่พัน บาท

อุตส่าห์เห็นใจรับซื้อข้าวไทยในราคาสูง
แต่ข้าวในประเทศ สี่พัน บาท
โรงสีทั่วประเทศไม่ได้ประโยชน์
ประยุทธ์ทราบไหม
ไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้เรื่อง
เป็นประธานนโยบายข้าวแห่งประเทศไทยนะครับประยุทธ์
คุณเป็นประธานนโยบายข้าวแห่งประเทศไทยคุณต้องรับรู้

เป็นประธานนโยบายยางแห่งชาติ
อีกกี่ปีอีกกี่สิบปียี่สิบปี
ก็ยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชน
คุณบอกให้ประชาชนให้ชาวสวนยางเอาไปขายที่ดาวอังคาร
มันเป็นวาธกรรมที่จำไว้ใส่ใจ
ของคนสวนยางตลอดชีวิต

วันนี้ ระบายยางในสต๊อกทั้งหมด
คุณบอกว่าไม่มีการทุจริตคอลลับชั่น

ของการยางแห่งประเทศไทย

ด้วยขายหุ้นด้วยเพื่ออะไรครับ
นี้ไงครับ ประธานนโยบายยางอนุมัติครับ คือประยุทธ์จันทร์โอชาอนุมัติ
เสร็จแล้วก็ไปเข้าคอลโลมอ โดยที่มีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น
ประธานที่ประชุมอีก อนุมัติให้ตัวเองครับ
วันที่สามพฤศจิกายน ขอสไลด์ครับ
คอลโมอนุมัติเห็นชอบให้การยางแห่งประเทศไทย
ระบายสต๊อกยาง โดยคำนึงถึง
ระยะเวลา ที่เหมาะสมนะครับระดับเวลาระดับราคาจำหน่ายที่เหมาะสม
และที่สำคัญที่สุดการระบายยางขายยาง
จะต้องเป็นประโยชน์สูงสุด
ของรัฐบาล ท่านประธานครับ
เมื่อคอรมออนุมัติให้รีบไปขายยาง การยางแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสต็อกยาง
กรรมการสต๊อกยางเพื่อดำเนินการตรวจสอบปริมาณยาง
ดูแลคุณภาพยางสำรวจปรากฏว่ามียางอยู่ในสต็อกเหลืออยู่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย หก สิบสาม ตัน
คิดเป็นเงินอยู่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เฉลี่ยกิโลกรัมละ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท
ท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้แหละครับ คือต้นเหตุ
ต้นเหตุที่ว่าคณะกรรมการนโยคณะกรรมการบริหารสต็อกยางเนี่ย ได้ไปสำรวจยาง
แล้วก็ประเมินราคาของตัวเอง

คือยางเนี่ยนะครับ มีสองโครงการ
โครงการแรกรัฐบาลเก่าโครงการใหม่คือรัฐบาลนี้
ขายไปแล้วเหลืออยู่แสนกว่าตัน
ปรากฏว่าไปคำนวณราคาที่ สามสิบเจ็ด บาท
วันนี้โกดังต้องรับผิดชอบไม่ให้ยางเสื่อมสภาพนะครับ
มีบริษัทประกัน ซื้อเข้าหกสิบบาท
ปรากฏว่ายางเหลือราคา สามสิบเจ็ด บาท
ใครรับผิดชอบครับโกดังรับผิดชอบ
หรือบริษัทประกันรับผิดชอบ
ถ้าทั้งสองหน่วยงานนี้ไม่รับผิดชอบ
คณะกรรมการประเมิน คือกยทต้องรับผิดชอบ
ต้องมีคนรับผิดชอบในความเสียหายอันนี้
เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การยางแห่งประเทศไทยจ้างบริษัทอิสระครับ

อันนี้ก็ ไปสำรวจตรวจสอบอย่างปรากฏว่า

การยางได้สำรวจไว้
แต่ว่าไปประเมินมูลค่ายางอยู่ที่ราคา สามสิบสาม บาท หนึ่ง สตังค์
ทั้งการยางทั้งบริษัท ไปประเมินนี้
เอาหลักการอะไรมาประเมินครับ

คุณภาพของยางว่ามันเสื่อมลงไปเท่านี้

วันที่แปดเมษายนคณะกรรมการ
การยางแห่งประเทศไทยมีมติเห็นชอบให้กำหนดคุณสมบัติ
ราคาหลักเกณฑ์นะครับ
เพื่อที่จะ ขายยาง ในสต็อกแสนกว่าตันนี้ นะครับ
โดย โดยนะครับ
คละคุณภาพ และคละโกดัง
นี่แหละครับ นี่แหละครับ

คือการทุจริตคอลลับชั่น

มติของการยางออกแล้วก็ประกาศนะครับ

ค่าใช้จ่ายในการบริหารโครงการยางสองโครงการนี้นะครับ
แล้วก็เงินกองทุนที่เก็บค่าเซ
อีกเก้าร้อยกว่าล้านท่านประธานครับ
เงินสามหมื่นกว่าล้าน ที่ใช้ไปเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกร
วันนี้คณะบุคคลเหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง
บริษัทที่จ้างมา บริษัทที่จ้างมาประเมิน คุณภาพยาง

เขาไม่ได้ระบุเลยว่ารับตรวจสอบคุณภาพอย่างไม่มีครับ
มีข้าวมี มันสำปะหลังมีพืชเกษตรหลายตัวครับ
แต่ไม่ได้รับตรวจสอบคุณภาพยางครับ

ต๊อกยาง แล้วก็บริษัทประเมินคุณเอาหลักการอะไรมาประเมิน
ครับขอสไลด์ต่อไปครับ นี่ครับ การขายยางในอดีตที่ผ่านมา
เขามีหลักการนะครับว่า ยางอาจจะเสื่อมคุณภาพเนี่ย
อย่างไร มันเสื่อมไม่มากหรอกครับ เพราะเก็บไว้อย่างดีครับ
นี่คือหลักการไม่เอาหลักการนี้มาใช้ครับ
นี่แหละครับคือการที่จะหลบเลี่ยงแล้วก็ขายในราคาถูก
ท่านประธานที่เคารพครับ สไลด์ต่อไปครับ นี่ครับ
โฉมหน้าบุคคลเหล่านี้ คือ บอร์ดการยางแห่งประเทศไทย
นะครับ ผมไม่อยากจะพูดว่านามสกุลอะไรบ้าง
บอร์ดการยางแห่งประเทศไทย
ได้ คัดเลือก ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย

นายคนนี้ครับ อยู่ในการยางมาห้าปีครับ
ในตำแหน่ง รองผู้ว่าการการยาง เป็นหน่วยกล้าตายครับ
หน่วยกล้าตายอยู่มานานแล้วคุ้นเคยรู้ช่องทางผมอาสาเอง
นี่ครับ
เสนอคอรมอแต่งตั้ง สิบสี่ กรกฎาคม หกสาม อยู่มา แปด เดือน
ขายยางครับ ท่านประธานครับ

กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ จากนครศรีธรรมราช
ขอประท้วงผู้อภิปราย ในข้อ หกสิบ
ครับ นำภาพบุคคลภายนอกเข้ามาแสดงในที่ประชุม
แห่งนี้ และพูดจาใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เขาได้รับ
ความเสียหายครับท่านประธานครับโปรดได้

ราชการของกระทรวงเกษตร

ภาพก็ไม่เป็นไรครับเป็นบอร์ดภาพบอร์ดธรรมดาครับ

บอร์ดการยางได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็
ประเมินราคายางอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท

เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ได้ ได้เขาเรียกว่าได้ราคาอ้างอิง
ท่านประธานครับประกาศ ประกาศให้ผู้สนใจเอ่อ
เข้ามานะครับยื่นเสนอ ซื้อยางแผ่นลมควัน ก้อนอัดแท่ง
นะครับแล้วก็ยาง เอส ที อาร์ และยางอื่น
แบบคละคุณภาพคละโกดังสิบเจ็ดโกดัง อ่า
หนึ่งแสน สี่หมื่นตัน ท่านประธานครับ
ก็ว่าไปนะครับแล้วก็ ผู้ที่ยื่นข้อเสนอนะครับ
ก็ต้องเอ่อ เป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิต
เอาต่อครับไอ้สไลด์ครับแปรรูป ขอขอขอเลื่อนสไลด์ครับ

และมีปริมาณการผลิตในปีหกสามมากกว่าสองแสนตัน

อยากจะมาซื้อยางซื้อไม่ได้ครับ
จะต้องมีการผลิตถึงสองแสนตัน
แล้วใครจะเข้าได้ครับเขียนแบบนี้

และไม่เคยผิดสัญญานะครับ

แล้วจะต้องชำระเงินในวันทำสัญญา

เปิดให้ยื่นประมูลถึงวันที่ยี่สิบ
แล้วต้องทำสัญญาในวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันที่
สามสิบท่านประธานครับ

ให้โอกาสให้เวลาน้อยมาก

ถึงจะมีเชื้อรานิดหน่อยนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าจะเสื่อมคุณภาพลงไปถึงเท่าตัว

มันเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีตรงไหน
จะเข้าประเด็นด้วยนะครับ
เพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องของบอร์ดการยางอยู่นะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์

แล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนโยบายยางแห่งชาติ

มันมียางที่มีคุณภาพดีถึง เก้าสิบหก

คุณจะมาขายค่าโกดังได้ยังไง

ทั้งทั้งที่ราคาตลาดกลางของประเทศไทย
อยู่ที่ หกสิบหกบาทสามสตางค์
คุณเอาไปขาย สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์
แล้วใครจะไปตอบสอบสวนท่านครับ

การซื้อยางจากรัฐบาลที่ผ่านมา
ไม่เคยซื้อในราคา ต่ำกว่า หกสิบแปดบาท
เฉลี่ยหกสิบแปดบาทครับสุดท้าย
ทุกครั้งไม่ว่าบริษัทไหนเข้ามาซื้อแบบไหน
ที่ราคาหกสิบเก้าบาท

ขายยางแค่สามสิบเจ็ดบาท มันต้องมี ไม่ผิดไม่ได้ครับมันจะต้องมีความผิด
ท่านประธานครับต่อไปครับ ที่ผ่านมานะครับ อย่างน้อยหกสิบห้าบาท แล้วแสนตันเนี่ยคุณมาขายสามสิบเจ็ดบาท
นี่คือความผิดปกติ ท่านประธานครับต่อไปครับ รัฐบาลเสียหายทันทีครับ

ท่านประธานครับ ครับมีผู้ประท้วงครับ ท่านประธานประท้วงครับ
การอภิปรายวกเวียนซ้ำซากแล้วก็ฟุ่มเฟือยครับ
แต่เนื้อหาที่ท่านอภิปรายเนี่ยนะครับท่านก็เป็นนักอภิปรายท่านก็ทราบอยู่
ว่าคนฟังฟังไม่รู้เรื่องครับเหมือนท่านประธานนะครับ
ตอนนี้ผมฟังมาตั้งนานยังจับประเด็นไม่ได้เลยฮะ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับฟุ่มเฟือยแล้วก็ซ้ำซากวกวนครับท่านประธานครับ
ฟังแล้วงงครับเพื่อนผมอยู่ในสภาเนี่ยนั่งกันอยู่ เจ็ดแปด คนก็งงครับว่าท่านอภิปรายเรื่องอะไรฮะ

ผมยังฟังรู้เรื่องอยู่ครับไม่เป็นไรครับเชิญต่อครับ

การขายยางของรัฐที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยขายคละคุณภาพเลย
ท่านประธานครับ หลักเกณฑ์สัญญาชัดเจนทุกสัญญาไปเปิดดูได้
การประมูลต้องเทียบราคาครับ ต้องเทียบราคา
วันนี้มีผู้เสนอซื้อเจ้าเดียวครับด้วยล็อกสเปคเข้ายากเข้าไม่ได้
ต้องหาเงินพันล้านภายในหนึ่งวันนะครับให้เขามาทำสัญญา
ห้าวันก็หาไม่ได้พันล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ
การซื้อยางก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคุณจะซื้อเจ้าเดียวเนี่ย
ลายเดียวเนี่ยคุณต้องซื้อในราคานำตลาด
ตลาดราคาหกสิบบาทคุณต้องซื้อหกสิบเอ็ดบาท
รัฐไม่เสียหาย นี่ราคาตลาดหกสิบห้าบาท
คุณเอามา ขายสามสิบเจ็ดบาท ผิดครับ
ผมคนหนึ่งที่จะติดตามนะครับ แล้วเร่งให้ออกยางภายในหนึ่งเดือน
วันนี้ออกหมดแล้วครับ ให้ออกยาง ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่สามสิบเอ็ด
พฤษภาคมมิถุนากรกฎาสิงหาสบายใจสบายใจครับ
โอ้เงียบเงียบเชียบพวกเรานี่เก่งจริงๆ
พวกเรานี่ยอดเยี่ยมนะครับไม่มีไม่มีใครทักท้วงเลย
ก็สบายได้สามเดือนครับจากนี้ไป เวรกรรมที่ท่านทำไว้
มันก็จะตอบสนองท่านประธานที่เคารพครับ
เดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ที่ท่านขายยางอยู่เนี่ย
เดือนเมษา ตลอดทั้งเดือนครับเฉลี่ยราคาหกสิบแปดบาทครับ
แล้วท่านไปขายสามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดบาทได้ยังไง
ทั้งทั้งที่การยางแห่งประเทศไทยเป็นผู้ประกาศราคาทุกวันทุกวันทุกวันครับ

ตลาดกลางหาดใหญ่เท่าไหร่ตลาดกลางนู่นนี่นั่นเท่าไหร่
ประกาศทุกวันครับแต่เวลาขายขายสามสิบเจ็ดบาท
ถ้าเอาไปขายตลาดกลางแย่งกันหัวแตกเลยครับ ยางแท่ง ลมควันอัดแท่งนี่แหละครับ
เอาไปโยนในตลาดนะครับ แค่ราคาห้าสิบบาทแย่งกันหัวแตกเลยครับ
อันนี้มาแอบขายได้ไงครับ ขายโดยที่ไม่แจ้ง ราคาต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ
จริงแล้วก่อนทำสัญญาหนึ่งวัน ประชุมคอลโลมอคุณต้องแจ้งแล้ว
เราจะขายยางราคาเท่านี้นะครับ ให้ทำสัญญาไหมพอใจไหม
พอใจก็ให้ทำสัญญาไม่มีครับ ทำสัญญาเสร็จออกยางเสร็จ
พฤษภาสามเอ็ดพฤษภาออกยังเสร็จเรียบร้อย ผมไปค้นมติคอรมอไม่มีเลยครับ
มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่นำการขายยางล็อตนี้เข้าคอรมอเพื่อรับทราบเลยครับ
ได้เงินมาแค่สามพันกว่าล้าน จะต้องไปใช้หนี้ธกสอีก กี่
กี่หมื่นล้าน ไม่บอกครับ เสร็จแล้วเนี่ย
รอให้ยุบสภารอให้รัฐบาลใหม่มาแล้วค่อยแจ้งหรือเปล่า
ต้องแจ้งสิครับเดี๋ยวตั้งงบประมาณปีหกห้า
เหลือจ่ายหกหกก็ต้องตั้งงบไปใช้คืนนะครับ

เอาละสรุป ไม่ยืดยาวไม่เยินเยอะ

การขายยางสิบเจ็ดโกดังคละคุณภาพ
ผิดพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้าง

การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุหน่วยงานของรัฐ
ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐ
และต้องสอดคล้องกับหลักการ คุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้
ปิดบังซ่อนเล้นนะครับ
คนที่จะตรวจสอบทุกกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงนั้น
ก็คือปปช ท่านประธานที่เคารพครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้ท่านประยุทธ์นะฮะ
ประธานนโยบายยางเนี่ยกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในฐานะที่ไม่ยับยั้ง ความเสียหาย
มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ท่านประธานครับ
ผิดพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยมาตราสามสิบห้า
การดำเนินการกิจการของการยางแห่งประเทศไทยให้คำนึงถึงประโยชน์ของรัฐ
และประชาชน สามพัน กว่าล้านทันทีรัฐเสียหาย
แต่ประชาชนเสียหาย กิโลละสิบบาทสิบบาทสิบบาทสิบบาทสิบบาท
หกเดือนมาแล้วครับกี่เดือนครับเมษาพฤษภากรกฎาสิงหา
สี่เดือนแล้ว ราคายางห้าสิบกว่าบาทครับ
มันทำให้ราคายางขึ้นตรงไหนครับล้างล้างสต็อกแบบท่านเนี่ย
ประชาชนเสียหายนะครับ วันนี้จะต้องคูณค่าเสียหายของประชาชนด้วย
ไม่ใช่ของรัฐอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย พระราชบัญญัติการยางเนี่ยที่ผมร่าง
ที่ผมเป็นกรรมธิการมาเองเนี่ย เขาบอกว่าต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐ
และประชาชน มาตราสามสิบห้าผิดครับ แล้วก็ผิดพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับ

ติดตามไปดูครับ ท่านประธานที่เคารพครับ

สิ่งเหล่านี้ คือความเสียหายของประเทศชาติ
ในฐานะประธานนโยบายแห่งนโยบายการยางแห่งชาติ

ภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ
ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อดีตหัวหน้าคณะปฏิวัติ ยึดอำนาจจากประชาชน

รับปากว่าจะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน

เวลานี้เจ็ดปีแล้วนะครับได้พิสูจน์
เราเห็นเลยว่าภัยที่เป็นอันตรายต่อคนไทยนะครับ

คือท่าน ตอบ

พอดีว่ามีมีมีควายมันหลงไปอยู่ในทำเนียบตัวหนึ่ง
ปรากฏว่าจับไม่ได้ครับ

สุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็ยังจับไม่ได้นะครับหลงไปในสภาเอ้ยหลง

วันนี้พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับ
ขืนคนไทยทุกคนปล่อยให้สถานการณ์ของประเทศเป็นอย่างนี้

ไม่รู้จะเอาอะไรมากินแล้วเจ๊งก็เจ๊งแล้ว

บางครอบครัวที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มี เส้นไม่มีสายก็รออยู่
ยังรออยู่นะครับ
ก็ตอบไปตอบมาก็ยังไม่มีคำตอบ

เอาตัวปัญหานี้ออกไปคือประยุทธ์จันโอชาต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชน โอกาสเดียวที่จะเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งก็คือวันเสาร์นี้

ไปบอกว่าอยากจะเอาประยุทธ์ออกไม่อยากประท้วง
ไม่อยากโดนแก๊สน้ำตาไม่อยากโยนกระสุนยาง
แต่อยากมาบอกสอสอว่าให้ยกมือไม่เอาประยุทธ์แค่
แหละครับ ความเปลี่ยนแปลงความหวังของประเทศก็จะกลับคืนมา